ช่วงนี้เดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องของการรักโลกเกี่ยวกับความยั่งยืนของโลกใบนี้ของเราหน่อย
ไม่รู้ว่ายืนอยู่นานหรือยังไปติดตามกันในช่วงตลอดกู้โลก
ตลอดกู้โลก
ยืนอยู่ตรงนี้นานแล้วค่ะยืนอยู่เพื่อที่จะรอเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับความยั่งยืน
เพราะเชื่อแน่ว่าหลายคนคงจะเคยได้ยินได้ฟังความยั่งยืนรักโลกอย่างยั่งยืน
และความยั่งยืนนี่คืออะไรส่งผลต่อชีวิตพวกเราและลูกหลานต่อไปอย่างไร
ติดตามความน่าสนใจได้นะคะ เพราะว่าชิสาพาคุณผู้ชมไปเดินเที่ยวชมงานมหกรรมความยั่งยืน สองพันยี่สิบสาม
เป็นยังไงติดตามในช่วงตลอดกู้โลก
ไปเดินงานกันหน่อยคุณผู้ชมช่วงนี้เขามีงานใหญ่นะคะนั่นก็คืองานมหากรรมความยั่งยืนประจำปี สองพันยี่สิบสาม
หรือ เอส เอ็กซ์ สองพันยี่สิบสาม ค่ะเพราะว่าพูดถึงคนสมัยใหม่นี่นะคะ
เขาก็มีความสนอกสนใจในเรื่องสิ่งแวดล้อมหน่วยงานหลายหน่วยงานก็ให้ความสำคัญให้ความสนใจกันมากขึ้น
จึงจัดงานนี้ขึ้นมาภายใต้แนวคิดพอเพียงยั่งยืนเพื่อโลก นี่เป็นนิทรรศการความยั่งยืนที่ใหญ่ที่สุดในภูมิภาคอาเซียน
จัดมาต่อเนื่องปีที่สี่แล้วนะคะงานนี้ก็มีหน่วยงานร้านค้าต่างๆมาแสดงผลงานนวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อมที่เกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวัน
มีผลงานมาติมีเดียมีการออกร้านจำหน่ายสินค้ามากมายอย่างที่เห็นอยู่นี้ก็คือเหมือนลักษณะเปเปอร์มาเช่
คือเอากระดาษมาทำเป็นแจกันดอกไม้หรือจะเป็นฝาขวดน้ำพลาสติกมาทำเป็นเก้าอี้มีการจำลองมีการทำให้เห็นถึง
มีผลงานท้องถิ่นมากมายนะคะส่วนใครหิวพาคุณผู้ชมไปโซนอาหารเลย
โซนอาหารเนี่ยนะคะก็มีของกินมากมายมีเชฟชื่อดังมาออกร้านกันมาก
แล้วต้องบอกว่าโซนนี้ได้รับความสนใจเป็นพิเศษคนเยอะเลยนะคะ
กินอิ่มท้องเสร็จแล้วคุณผู้ชมเขามีเวทีเสวนาแล้วก็กิจกรรมเวิร์คชอปให้คนที่สนใจด้านสิ่งแวดล้อม
ไปดูไปทำด้วยอย่างเก้าอี้ที่เห็นเนี่ยเป็นเก้าอี้ที่ทำมาจากฝาขวดน้ำพลาสติกเห็นไหมคะ
สีสันสวยงามแข็งแรงทนทานเขาก็มีโชว์ด้วยมีให้องค์ความรู้ด้วย
แล้วสามารถไปชมงานนี้ได้นะคะที่ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ตั้งแต่ สิบโมงเช้าจนถึง สองทุ่มเขาจัดงานจนถึงวันที่ แปด ตุลาคมมีเวลาเสาร์อาทิตย์สองวันลองไปเดินดูค่ะ
เผื่อว่าเราจะได้ไอเดียมาปรับใช้ในชีวิตประจำวันเพื่อการดูแลโลกของเราให้น่าอยู่อย่างยั่งยืนนั่นเองนะคะ
เรื่องเล็กที่ช่วยโลกได้เริ่มจากตัวเราค่ะและศุกร์หน้ามาติดตามเรื่องราวดีๆแบบนี้ได้ในตลอดกู้โลก